สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับฝนหลายพื้นที่เริ่มซาลงบางจุดตกเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าวันนี้ครับเราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่านอกจากในเมืองไทยของเราแล้ว
แต่ละพื้นที่แต่ละจุดบนโลกของเราใบนี้นั้นต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติอะไรกันบ้าง
ไปเริ่มต้นที่แรกที่นี่ครับเกาหลีเหนือครับเพราะว่าปีนี้เองถือว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นต้องเจอกับปัญหาอุทกภัยอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
ซึ่งเกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับฆ่าชีวิตประชาชนไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนยังสูญหายอีกหลายร้อยคนเลยทีเดียว
มีประชาชนกว่า สองหมื่นสี่พัน คนไร้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก
เหตุการณ์ภัยพิบัติในครั้งนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จากยูนิเซฟร่วมกับคณะกู้ภัยเดินทางไปมณฑลมูซาน
ซึ่งตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับประเทศจีนถึงกับตกใจนะครับเห็นภาพความเสียหาย
ภาพหนึ่งที่สร้างความสะเทือนใจก็คือประชาชนพยายามซ่อมแซมบ้านเรือนที่เหลือแต่ซากนะครับ
ท่ามกลางกองโคลนแล้วก็มีผู้ป่วยติดเชื้อโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเป็นจำนวนมากนะครับ
มีอาการท้องร่วงอาหารไม่ย่อยที่สำคัญขาดอาหารสารอาหารเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ต่อไปนะครับไปดูที่จีนกันบ้างนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำท่วมรุนแรง
แล้วก็โครนถล่มในเมืองพานจือหัวมณฑลเสชวนของประเทศจีนนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้มีผู้คนจำนวนมากติดค้างอยู่ตามอาคารบ้านเรือน
มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คน สูญหายอีก สิบ คนนะครับ
ส่วนที่ญี่ปุ่นครับต้องเจอกับอิทธิพลของไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่ามาลากัสนะครับ
เลื่อนที่เข้าถล่มบริเวณทางตอนใต้ของญี่ปุ่น
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ส่งผลทำให้น้ำท่วมฉับพลันดินถล่มที่เมืองโนบิโอกะนะครับ
ทำให้บ้านพักคนชราน้ำท่วมนอกจากนี้ความรุนแรงของไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่ามาลากัสนี้
ยังทำให้อาคารบ้านเรือนกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน หลังคาเรือนในมิยาซากิไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
ต่อกันที่อินโดนีเซียครับเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักที่เกาะชาวาของประเทศอินโดนีเซียนะครับ
จนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินโคลนถล่มมีประชาชนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเก้า คนสูญหายอีก เก้า คน
ในบริเวณฝั่งตะวันตกของเกาะชาวาโดยเขตกรัฐเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ย่ำแย่ที่สุด
มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตถึง สิบหก คนสูญหายอีก แปด คน
มีชาวบ้านเดือดร้อนต้องอบพยพออกจากพื้นที่
ยังพื้นที่ปลอดภัยกว่า หนึ่งพัน คนครับ
ไปดูกันที่เหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดกันบ้างนะครับ
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพของภูเขาไฟที่มีชื่อว่า
เกิดการปะทุอย่างรุนแรงก็ทำให้สนามบินอนาชาติ
ถึงแปด เที่ยวจากเท่าฐานที่โพยพุ่งขึ้นมาจากปล่องภูเขาไฟ
ทำให้มีนักท่องเที่ยวตกค้างอยู่ที่สนามบินเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ปิดท้ายกันที่นี่ครับ ไต้หวันครับ
นักประดาน้ำบันทึกภาพปาการังเห็ดยักษ์
ซึ่งถือว่าเป็นปากการังชื่อดังของไต้หวันเนี่ยนะครับ
หักลงนอนกับพื้นก้นทะเลครับ
หลังจากที่ถูกไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่าเมอรันตีพัดถล่มเมื่อสัปดาห์ก่อน
ปากการังเห็ดนี่ถือว่าเป็นปากการังที่มีความสูงถึงสิบเมตร
แล้วก็เป็นปากการังรูปเห็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
แล้วก็มีอายุเก่าแก่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี
แต่ปากการังนี้ก็ไม่สามารถที่จะทนทานต้านแรงของพายุไต้ฝุ่นเมอรันตีได้
ซึ่งไต้ฝุ่นลูกนี้ก็ถือว่าเป็นไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เตือนถึงความรุนแรงของภัยทางธรรมชาติที่ยังคงฆ่าชีวิต
แล้วก็สร้างความสูญเสียแก่ประชาชนในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ